และผู้สื่อข่าวของเราก็ยังเกาะติดนะคะปฏิบัติการกู้เรือ
อยู่ในพื้นที่ที่หน้าวัดพนันเชิง
เราจะไปติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะ
จากผู้สื่อข่าวของเราค่ะคุณจิรายุทธ์บุญชูนะคะ

เชิญครับ ครับ
ผู้สูญหายที่จมลงไปพร้อมกับเรือลากจูงวันนี้นะครับ
โดยล่าสุดนะครับทางนักประดาน้ำนะครับ
สามารถนำทุ่นลงไปมัดติดกับเรือ

ซึ่งหลังจากนี้ทางเจ้าหน้าที่นะครับ
ได้มีการจะนำเชือกเส้นใหญ่นะครับ

เพื่อลากออกมายังจุดที่น้ำนิ่งนะครับ

ต้องมีการประเมินสถานการณ์กันตลอดเวลาครับ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยทางน้ำ
ทำการสำรวจจนพบเรือลากจูงล่มลงในแม่น้ำ
ก่อนจะให้นักประดาน้ำให้นักประดาน้ำลงไปตรวจสอบ

ได้รับการยืนยันว่าเป็นเรือที่ล่มลงไปจริงนะครับ
จากนั้นนะครับทางเจ้าหน้าที่ได้มีการขึ้นฝั่ง

จนได้ข้อสรุปว่าสิ่งแรกที่ต้องทำหลังจากที่พบเรือ
นั่นก็คือให้นักประดาน้ำนำทุ่นลงไปมัดติดกับเรือไว้
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ด้านบนได้ทราบจุดที่เรือจมอย่างชัดเจนครับ
โดยหลังจากได้มีการมัดทุ่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ทางนักประดาน้ำก็ได้ขึ้นกลับมาบนฝั่งอีกครั้ง
เพื่อหารือกันต่อว่าจะใช้วิธีไหน
เพื่อที่จะสามารถลงไปค้นหาผู้สูญหายในเรือได้
เพราะเป็นที่ทราบกันดีว่าจุดที่เรือล่ม
เป็นจุดระหว่างสามแยกที่มีแม่น้ำขนาดใหญ่
แม่น้ำป่าศักดิ์และแม่น้ำเจ้าพระยา

จึงทำให้เป็นจุดน้ำวนและน้ำไหลแรงมากเลยนะครับ

เพื่อความปลอดภัยในการปฏิบัติงานครับ
โดยนายเมธีสมบูรณ์ฐานะเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ปฏิบัติการพิเศษทางน้ำทางทะเล
ซึ่งเป็นคนที่นำทุ่นลงไปมัดติดกับเรือได้

แล้วนำทุ่นไปติดกับเรือได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ
เพราะว่าจุดที่พบเรือนั้นอยู่ลึกลงไปกว่า ยี่สิบเอ็ด เมตร
ประกอบกับจุดที่พบเรือนั้นเป็นจุดน้ำวนไหลแรงมาก
และยิ่งลึกลงไปเท่าไหร่น้ำก็ยิ่งไหลแรงมากขึ้นไปเรื่อยครับ
และที่สำคัญใต้น้ำมีเศษย่าและเศษไม้ไหลมาโดนตลอดเวลา
จึงทำให้เจ้าหน้าที่นั้นต้องลงไปอย่างระมัดระวังมากที่สุดครับ
พอลงไปจนจนถึงเรือแล้วนะครับ
ใต้น้ำนั้นมืดมากจนมองไม่เห็นอะไรเลย
ทางเจ้าหน้าที่ต้องใช้การลูบคลำว่าจะใช้ทุ่นมัดติดกับตรงไหน

ก่อนจะขึ้นมาจากใต้น้ำซึ่งถือว่าเสร็จภารกิจเรียบร้อย
ส่วนแผนการต่อไปคือการจะใช้เชือกเส้นใหญ่
ผูกติดกับเรือเอาไว้เพื่อลากไปยังจุดน้ำนิ่ง
แต่ก็เป็นงานที่ยากและอันตรายมากนะครับ
เพราะว่ามันมองไม่เห็นเลยว่าจะมัดได้จากตรงไหนครับ
น้ำครับน้ำมันแรงมันจะพัดตัวเราเนี่ยจะโยนขึ้นลงขึ้นลงเหมือนเราเล่นชิงช้าสวรรค์ครับ
แล้วก็จะเจอที่น้ำวนน้ำวนมันจะพัดตัวเรา
พยายามจะพัดตัวเราให้หลุดออกจากลายของเชือก
พอเราลงไปแล้วเนี่ยสิ่งพอเราลงไปไปถึงตรงที่เป็นโซ่แล้วเนี่ยครับ
น้ำเริ่มมีความแรงมากใต้น้ำแรงมากครับ
ส่วนทัศนวิสัยในการมองเนี่ยเป็นศูนย์เลยครับมองไม่เห็นเลย
ต้องใช้อาการสัมผัสโดยการใช้มือ จับต่อกันลงไปครับ

พอลงไปถึงเนี่ยมันก็ลงไปผูกเชือกครับ
ในการผูกเชือกเนี่ยเราก็นักดำสองเนี่ยก็คือรอนักดำหนึ่งในการผูกเชือก
แต่ในการผูกเชือกปัญหาคือมันการมองไม่เห็นครับ
แล้วถ้านักดำหนึ่งเนี่ยเขาปล่อยมือออกจาก เชือกเนี่ย
มันโอกาสที่เขาจะหลุดครับนักนำสองก็ต้องช่วยกัน
ในการที่เอามือไปจับแขนกันไว้ครับผมเพื่อทำให้ไม่หลุด

กรมเจ้าท่ายังได้เปิดเผยกับทีมข่าวด้วยว่า
ตอนนี้นะครับได้มีการส่งนักประดาน้ำนำเชือกขนาดใหญ่ลงไป
ผูกยึดกับตัวเรือเพื่อจะดึงออกจากจุดน้ำวนไป
ยังจุดที่มีกระแสน้ำตื้นขึ้น
ซึ่งคาดว่าต้องใช้เชือกประมาณ ห้าถึงเจ็ด เส้นด้วยกันนะครับ
แต่มีอุปสรรคสำคัญคือเรื่องกระแสน้ำ
ทำให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการได้ยากมากนะครับ
ซึ่งขณะนี้มีนักประดาน้ำเชี่ยวชาญน้อย
จึงไม่สามารถมั่นใจได้ว่าจะผูกเชือกยึดกับตัวเรือได้หรือไม่นะครับ
ทั้งนี้มีแผนสำรองในการประสานงานกับหน่วยซิล
เพื่อเข้ามาร่วมกับเพื่อเข้ามาร่วมปฏิบัติภารกิจ
ซึ่งเป้าหมายสำคัญในภารกิจนี้นั่นก็คือ

โดยยังเชื่อว่าทั้งสองรายนั้นยังติดอยู่ในตัวเรือครับ
คุณผู้ชมครับณขณะนี้นะครับเป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่นาทีนะครับ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาผมได้รับการยืนยัน
จากจากเจ้าหน้าที่นักประดาน้ำนะครับ
ณตอนนี้สามารถนำเชือกเส้นใหญ่
ผ่าศูนย์กลางประมาณห้าสิบสองมิลลิเมตรนะครับ
นำไปผูกติดกับหัวเรือที่จมอยู่ด้านล่างได้แล้วนะครับ
แต่ว่าก็ไม่เพียงพอที่จะสามารถดึงออกมาจากจุดน้ำวนได้นะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่นะครับมองว่าน่าจะต้องใช้เชือกใช้เชือกประมาณสามเส้นด้วยกันนะครับ

ซึ่งถ้าหากเจ้าหน้าที่ปฏิบัติภารกิจมีความคืบหน้าเพิ่มเติมอย่างไรแล้ว
ผมจะรายงานให้ทราบอีกครั้งครับ
และนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นครับ
ผมจิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากวัดพนันเชิงวรวิหาร
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ